คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ไปดูภาพกันก่อนนะคะมีรถเก๋งอยู่ดีก็ไฟลุกไหม้
เห็นภาพแล้วน่าตกใจทำให้เกิดคำถามว่า
แล้วคนในรถจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคือไหม้ทั้งคันควันดำแบบนี้เลย

ตำรวจทางหลวงนาดีจังหวัดปราจีนบุรีได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีรถไฟไหม้

มุ่งหน้านครราชศรีมาก็เลยไปตรวจสอบ
ทะเบียนจอจันงองูสี่หกหนึ่งกรุงเทพค่ะครับ
ไหม้ทั้งคันไฟไหม้เร็วมาก
ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะดับไฟได้
คนขับรถคันนี้ค่ะนายธนันชัยอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าเขากับครอบครัวเดินทางมาจากชนบุรี
กำลังจะไปงานแต่งงานที่บ้านภรรยาในจังหวัดเลย
ขับมาถึงตรงนี้อยู่ดีดีมีควันออกมาก่อนคุณผู้ชม
ควันออกมาจากห้องเครื่องแล้วมีประกายไฟ
ยังดีนะคนขับรถเขารีบจอดข้างทาง
รีบลงมาจากรถก็เลยรอดค่ะ
อ๋อหนีกันออกมาทันนะ ลงมาจากรถปุ๊บ
ไม่ถึงห้านาทีพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ ไฟไหม้พลึบเลย ครับ
โอ้โห ยังเคราะห์ดีไม่มีใครบาดเจ็บ

ก็คือมีคนขับรถมีผู้โดยสารในรถอีก
สามคน รอดปลอดภัยค่ะ โอ้โห
นะอืมคือเสี้ยววินาทีจริงจริงค่ะ
ยังดีที่ตัดสินใจจอดนะแล้วรีบหนีกันออกมา